นายจิรัตน์สิริวัลลภนายอำเภอตากใบเป็นประธานในการปล่อยแถวรักษาความสงบเรียบร้อยเขตเมืองตากใบในจังหวัดนราธิวาส
โดยบูรณาการร่วมกับตำรวจทหารฝ่ายปกครองและภาคประชาชนออกตรวจพื้นที่
เพื่อเฝ้าระวังเหตุในสถานที่ที่เป็นจุดเสี่ยงเช่นร้านค้าร้านสะดวกซื้อสวนสาธารณะ
เน้นย้ำการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ให้เป็นไปตามแผนอย่างเข้มข้น
ไม่ประมาทต่อสถานการณ์เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชน
ประกอบกับวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมของทุกปีนั้นเป็นวันฉลองวันเฉลิมฉลองเอกราชของมาเลเซีย
และวันคล้ายวันสถาปนากลุ่มเบอร์ซาตู และตรงกับวันสถาปนาก่อตั้งองค์กรของฝ่ายตรงข้ามหลายองค์กร
ซึ่งจากสถิติทุกปีที่ผ่านมาจะมีการก่อเหตุไม่สงบขึ้น
กำหนดมาตรการรักษาความเรียบร้อยเพิ่มเติม
ขณะที่พลตรีเฉลิมพรขำเขียวผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาส
สั่งการให้คุมเข้มพื้นที่ สิบสาม อำเภอ รวมทั้งตลอดแนวชายแดนริมแม่น้ำสุไหงโกลก
เพื่อสกัดกั้นป้องกันกลุ่มผู้ไม่หวังดีเข้ามาเคลื่อนไหวในพื้นที่